มาถึงข่าวต่อไปบ้างนะครับ
วัตถุดิบมาไกลจากดาวเสาเขาว่า
เดี๋ยวดาวเสามันมีอะไรอยู่บนดาวด้วย
เขาบอกอย่างนี้มันมีไข่เจียวหมูสับไปขายจานละสองร้อยยี่สิบบาท

เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหวัตถุดิบต่างเนี่ยมันแพงขนาดนี้มาจากดาวเสาหรือไง

คือไม่ใช่คือมีคนเนี่ยนะฮะเขาไปกินข้าว
แล้วเขาไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ทีนี้ปรากฏไม่ได้มีการมาแชร์กันในเฟซบุ๊ก

หนุ่มไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอร้านอาหารตามสั่ง

มีเนื้อหาระบุบอกว่าสั่งกะเพราไปเนี่ยสองจาน

น้ำอีกสี่ขวดข้าวเปล่าหนึ่งโถนะ
จากร้านอาหารแห่งหนึ่งบริเวณท่าเรือนวลทิพย์จังหวัดระยอง

ที่ชาวโซเชียลเองก็ได้มีการแบบว่าออกมามาพูดกันนะครับว่า
โอ้โหทำไมไข่เจียวเนี่ยมันถึงได้แพงขนาดนี้
หลังจากนั้นนะฮะชาวเน็ตเขาก็เลยมีการออกมา

เขาก็บอกอย่างนี้ เขาบอกวิพากษ์วิจารณ์กัน

สาเหตุที่ราคาแพงเนี่ยเพราะว่าหมูเนี่ยนะเป็นหมูคุโรบุตะ

สาหร่าย น้ำลึก จากมหาสมุทรแอตแลนติก หมูดำเหรอหมูดำ ไอ้
ไข่ไก่ฟาร์มปิดจากออสเตรเลีย
ข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์จากทุ่งกุราร้องไห้
กะเพราปลูกแบบไฮโดโปรนิกส์

ต้มจืดสาหร่ายทะเลเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึก
ไปดำเอามาจากทะเลแคริเบียน
ไข่เจียวหมูสับเป็นไข่ไก่เดือนเก้า
ใส่หมูจากคั่วโลกเหนือ
กะเพราหมูสับนะฮะหมูมาจากพวกโลกเหนือ
กะเพราเนี่ยปลูกที่แอฟริกาใต้ต่างๆนะ
เขาก็กระแนะกระแหนกันมาอย่างนี้
บอกราคามันถึงได้แพงขนาดนี้หรือไง
ปรากฏว่าความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมนะฮะ
ทางพันธุรกิจเอกกฤษณะนะฮะวรรณบดีนิมิตรเนี่ยท่านเป็นผู้กำกับอยู่ที่สถานีภูธรที่บ้านเพนะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ยก็ได้เดินทางไปร้านดังกล่าวซะเลย

ครับอย่าไปเอ่ยเขาจะมาเขาจะมาฟ้องเราไหม

พบกับเจ้าของร้านชื่อคุณธีรวุฒิตั้งทวีสุก

นี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะจะฟ้องฟ้องพี่ม้าคนเดียว
นายธีรุเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาเปิดร้านนี้มาได้ สี่สิบ ปีแล้ว วันนี้เนี่ยนะเกิดเหตุว่าตนเนี่ยไม่อยู่
ร้านมีลูกน้องสองคนเป็นผู้หญิงเออเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ยมาขายนะครับแล้วก็ปรากฏว่า
คนเป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยไปกินข้าวที่ร้านเขาพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะบอกจะรอระหว่างรอลง เรือไปเที่ยวเกาะเสม็ดเนี่ย

นู่นนี่นั่นรวมมาแล้วเนี่ยรอพันสี่ร้อยสามสิบบาท

อาหารของเขาเนี่ยนะฮะจานใหญ่มากนะครับ
ไข่เจียวเนี่ยอยู่จานละสองร้อยสี่สิบเนี่ยนะฮะ
ซึ่งจะใช้วัตถุดิบเป็นเนื้อหมูมากกว่าปกติ
เช่นกะเพราหมูเนี่ยจะใช้หมูเนี่ยเจ็ดแปดขีดต่อหนึ่งจาน
บอกราคาหมูในตลาดตอนนี้ก็ราคาเนี่ยนะฮะ
โลนึงเนี่ยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบาทแล้ว
แต่เขาจานหนึ่งเขาใช้เจ็ดแปดขีดจริงหรือเปล่าเนี่ย

กี้เขาก็ให้เราดูรูปอยู่นะ มันก็นิดเดียวนั้นน่ะมัน

ลูกน้องก็บอกว่าวันนั้นลูกค้าที่มากิน

ต้มจืดก็เป็นหม้อไฟไข่เจียวหมูสับอีกหนึ่งจาน
มีไข่สี่ฟองหมูบดอีกประมาณสี่ห้าขีด

และที่ร้านก็ยังขายอาหารตามปกตินี่แหละนะครับ

ส่วนทางพันธบรวจเอกกฤษณะนี่เขาก็บอกนะครับบอกว่า

แต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาก็ไปดูแล้วเนี่ยนะฮะ
ในใบสั่งอาหารเมนูเนี่ยก็มีราคาบอกเอาไว้อยู่แล้ว

เขาก็บอกว่าคนกินบางทีก็ต้องดูราคาด้วยเหมือนกัน

แต่ทีนี้คนกินเนี่ยเขาบอกว่าทีนี้คนขายบอกมีราคาในสามระดับ
ก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ไปไปสั่งระดับแบบไหน

คือตอนนี้ก็เลยต้องส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดู
มันมีไซส์แบบเล็กกลางใหญ่อะไรแบบนี้
เขาอาจจะเห็นว่ามาหลายคน อะไร

ไข่เจียวถูกที่สุดเท่าไหร่นะคะมองไม่เห็นน่ะ ร้อยแปดสิบค่ะ
ไข่เจียวกุ้งสับหนึ่งร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ

อย่าไปเจ๊ไฝนะ พัน หนึ่งอะโอ้เป็นพัน

เจ๊ไฝที่ ตรงประตูผี
สองร้อยห้าสิบจานหนึ่ง

ควรให้เขา ปู อร่อยใช่ไหม
อย่างนี้เป็นก้อน ผมกินเนี่ยผมตอนตัวเล็กๆ

คือนี่ก็ต้องเอาเงินเจ็ดแปดพันไปเลยนะ

ใครไปเนี่ยก็ต้องรู้ ใครจะกินก็กินใครไม่กิน

ยิ่งศักดิ์ก็พูดนะ กินก็กินไม่กินก็กินนะเลือกเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาที่เราสบายใจจะเลือก

แต่ร้านกุ้งกิ๊งเมื่อกี้นี่นะเราถือว่าเราโปรโมทร้านให้คุณแล้วนะ
ชิมหน่อยที่มันสมควรราคานั้นไหม

วันศุกร์ไหม วันศุกร์วันศุกร์ก็ได้ส่งมา ให้เวลาเพราะว่าเห็นว่าอยู่ไกลหน่อย วันศุกร์ ส่งมาเดี๋ยวจะลองกินดูว่า ราคาเนี้ยมันสมควรไหม เออ วันศุกร์ ลองชิม
ไข่เจียวสองร้อยกว่าเนี่ยแล้วก็กระพงกะเพราเนี่ยส่งมาให้หมดเลยเดี๋ยวเราจะกินกันดู
โอเคอะ เชิญครับ ครีมรสช็อกโกแลต เชิญครับ ผมกินไปแล้วกินไปหนึ่งอันผมฉีกเอง เชิญครับ คุณมาครับ อร่อยเลย มันเป็นbutter มากๆเมื่อกี้
โอเค ค่ะลูกสาวดิฉันค่ะ ชมพู่นะคะ อ่าก็ลงรูปและลูกแฝดของเธอนะคะซึ่งดูกันจะๆไปเลยนะชัดๆ เจนๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ เอาพี่ม้าไปค่ะเป็นยังไงบ้างเนี่ย อืม
ก็เรียกได้ว่าดูรู้ไหมว่าคนไหนที่เป็นสายฟ้าคนไหนที่เป็นพายุมองออกไหม
โดยรูปล่าสุดเนี่ยนะคะเป็น รูปของน้องฝาแฝดที่กำลังนอนหลับ ฝันดีจะนอนน่ารักมีเท้าข้างด้วยนะ มี สายฟ้า เอ๊ะพายุ
รักจังเลยคนนี้พายุไหม อันนี้ไม่แน่ใจมากแต่ว่ามีแคปชั่นเขียนเอาไว้นะว่า
งานนี้แฟนรอชมความน่ารักของน้องแฝดที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ
แถมยังถามกันอยู่ด้วยว่าสรุปว่าคนนี้คือแฝดพี่หรือว่าแฝดน้องกันแน่
งานนี้ต้องรอให้แม่ชมหรือว่าพ่อน็อตเข้ามาเฉลยจริงฉันเองฉันก็ยังงงอยู่
คุณเวียเนี่ยนะคะเขาก็ไปที่งานงานหนึ่งซึ่งงานงานนั้นเนี่ยคุณแพน
ไม่แจ้งกันก่อนด้านฝั่งคุณเวียก็แคร์ความรู้สึกของคุณแพนเค
ไม่น้อยก็มีการบอกชัดๆ ระบุไว้เลยล่วงหน้าไปก่อนแล้วในหมายเชิญที่สื่อนะคะ บอกว่างดให้สัมภาษณ์ ไม่พร้อมที่
จะให้สัมภาษณ์เพราะว่าหวั่นไปเองคิดไปไกลว่า

พอดีแตงโมเขากำลังจะไปเกาหลีก็เลยบอกว่าไปกันไม่ยื้อ
แตงตอบว่า ก็โอเค see you.
วันหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างไปเรียนรู้ชีวิตซึ่งกันและกันของแต่ละคนเป็นยังไง

ของแกนี่ไม่มีใครกลับมาเลยนะไปแล้วไปเลยนั่นน่ะแกคง
อันนั้นก็โกโกโกดีกว่าของพี่

เขากลับมา จบดีทุกคนถูกไหมคะ ใช่เขาหาทางออกมาดีแล้ว ไปดีกว่าคุณผู้

เราหมดเวลากันแล้วพอดีเลยนะคะพรุ่งนี้เจอ

ไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง